หัวของเพื่อนบ้านกันหน่อยปัญหาโลกแตกเนอะ

แต่เหตุการณ์นี้มันก็แปลกขนาดนี้

แต่บ้านหลังนึงเขาไปสร้างหลังคาจอดรถไว้บนถนนสาธารณะในหมู่บ้าน
เพื่อให้จอดรถของตัวเองบนถนน

แล้วไอ้เสาเนี่ยมันอยู่ชิดกับกำแพงของเพื่อนบ้าน

ทำได้ทำไม่ได้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม

ขนาดโตเถียงกันลั่นหมู่บ้านเลยฮะ

ถึงประตูรั้วบ้านมันไม่ใช่ข้างบ้านคนอื่น
เข้าใจว่าคุณบอกว่าผมอะจอดรถ

ออกยากแต่พวกคุณทำอะคุณยังไม่เกรงใจผมเลยทำไมผม
เกรงใจพวกคุณ แล้วมันเกะกะตรงไหนของบ้านเธออะ ข้างบ้านผมเนี่ยคือภูมิภูมิทัศน์ในการมอง

มันไม่มีหรอกครับ ไม่เกี่ยว มันไม่ใช่หน้าบ้านผม ซอยอื่นเขาก็ทำค่ะ

ตอบเลยนะตามหลักมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
พื้นที่สาธารณะใช่ไหมถูก
บายแบบนี้รถบ้านคันที่เขาทำหลังคาที่จอดรถ

ซึ่งกำแพงของบ้านนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเขาใช่ไหม
แต่หน้าบ้านหลังนี้เขาหันมาอีกถนนอีกเส้นหนึ่ง
ทีนี้คือบ้านคนที่เขาสร้างหลังคาเขาอยู่สุดท้ายในซอย
เขาก็เลยคิดว่ามันก็คงไม่มีใครจะเข้าไปถึงหน้าบ้านเขา
เขาก็เลยไปสร้างโรงรถเป็นหลังคาจอดรถเอาไว้บนถนนหน้าบ้านของเขาเอง
แต่คำถามคือมันก็เป็นที่สาธารณะส่วนกลาง

ปัญหามันเกิดขึ้นคือบ้านอีกหลังนึงเขาเอารถไปจอด
แล้วบ้านหลังนี้ที่ทำหลังคาจอดรถไว้เอารถออกมาไม่ได้ไม่ถนัด
ก็เลยเอะอะโวยวายเกิดการโต้เถียงว่าอ้าวเธอขวางฉันอ้าวแต่คุณไปทำที่จอดรถมันไม่ถูกต้อง
เถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านเป็นลักษณะเป็นทาวน์ฮาวส์นะฮะ

ฝ่ายหนึ่งอยู่ในซอยแต่ไปสร้างที่จอดรถแบบอลังการอยู่กลางถนนแบบนี้เลย
อีกหลังหนึ่งก็ไม่พอใจนะฮะ
เพราะว่าเนี่ยกับทัศนียภาพบ้านผมมันต้องเห็นวิวมันอยู่ข้างกำแพง
หน้าต่างออกมาก็ไม่เห็นวิวเลยนะฮะ
แถมยังมีการปลูกต้นไม้ข้างบ้านผมอีก
แล้วก็มีการรดน้ำต้นไม้ก็คือฉีดน้ำใส่กำแพงบ้านเขาอีก
เขาก็เดือดร้อนเข้าไปอีกคุณผู้ชมนะฮะ
ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหมันก็ไม่พอใจ

อีกคนนึงคุณมาฉีดน้ำใส่บ้านผมทำไมอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เลยเกิดกลายเป็นโต้เถียงกันนะครับ
ทีนี้เราก็ถามไปยังผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะฮะ
เขาก็บอกว่าคือก่อนหน้านี้เคยคุยกันแล้วนะ

เรื่องของการไปทำที่จอดรถบนทางสาธารณะให้ลื้อแล้ว
แต่ฝั่งนั้นบอกว่าไม่ลื้อฉันอยู่มาก่อนฉันทำได้นะฮะ
ร้องเรียนไปที่กรรมการหมู่บ้านก็เงียบ

ร้องเรียนไปยังอำเภอเทศบาล

สุดท้ายไม่รู้ทำยังไงอ้าวถ่ายคลิปลงโซเชียลแล้วกันนะฮะ
แต่เรื่องแบบนี้เราต้องฟังความสองด้าน

ถ้าผู้หญิงในภาพที่ทำหลังคาให้จอดรถ
อยากชี้แจงอย่างไรก็ติดต่อชี้แจงมาได้

ใช่ครับ ขยับ นะฮะอืม